เอาปืนมานะมายิงหมาในวัด

รักหมานี่โอ้โหปวดใจเลยได้ยินเสียงนี้

แล้วหมาร้องแบบเจ็บปวดมากอะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วกล้องวงจรปิดสามารถจับได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะ

เสียงปั้งดังขึ้นมาแล้วหมามันร้องอะ วงจรปิดจับภาพได้นี่คุณผู้ชมดู
ผู้ชายที่เดินควงอาวุธปืนอยู่ในอาคารของวัดนี้
คือเขาบอกว่าปืนที่ผู้ชายคนนั้นใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะ
เป็นปืนลูกซองสไลด์แบบลำกล้องยาว มีสายสะพายปืน
แล้วก็ถือปืนวนเวียนอยู่ในอาคารในวัดหลายครั้ง
มีพลเมืองดีอะนี่อันนี้อันนี้มุมนี้เห็นชัดเลยอะ
โอ้โหลากปืนมาเลย อืม นี่เดินตามหาเลยเหรอ?
ใช่ แล้วคือเขาบอกว่าพลเมืองดีเอาหลักฐานมาร้องเรียนสื่อไง โอ้โห
หมาที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ก็ผู้ชายคนนี้แหละชอบเอาปืนมายิงหมาระบายอารมณ์
ทำแบบนี้ได้เหรอมันก็มีชีวิตมันก็มีจิตใจนะ
แล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือหน่อย
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพเสมิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดไปตรวจสอบที่วัดนี้
แล้วก็คุมตัวผู้ชายคนเมื่อกี้ได้อันนี้รอยแผลของหมาไหมเลือด
เลือดออกอะ รู้ไหมที่จับตัวได้น่ะ เป็นพี่ของเจ้าอาวาส อืม
ชื่อว่านายอาทิตย์ค่ะโอ้ย นี่ไงใช่คนนี้แหละ มาอยู่ที่วัดเหรอ
แล้วก็เอาตัวนายอาทิตย์พี่ชายเจ้าอาวาสเนี่ยนะไปสอบสวน
นายอาทิตย์บอกแบบนี้ยิงไปจริงยิงไปตัวหนึ่งจากหกตัวที่เลี้ยงไว้
แล้วปืนอะปืนอะที่ถือที่สะพายมา
ปืนถูกต้องไหมลองฟังค่ะ แล้วนี่มาใส่ร้ายผมว่า
ถามว่ายิงจริงไหมจริงผมยิงจริง ถ้าผมยิงให้มันตายผมยิงให้มันตายแล้ว ผมยิงจริงไหมยิงจริงถ้าผมยิงให้มันตายมันตายแล้ว

แล้วปืนนี้ซื้อมาถูกต้องค่ะโอ้ตำรวจคุมตัวนายอาทิตย์ไปแจ้งข้อหานะคะ
เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ความผิดพรบออาวุธปืน

เจ้าอาวาสล่ะเจ้าอาวาสมีส่วนรู้เห็นไหมที่พี่ชาย
เกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนของพี่ชายเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องไปต้องไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าตอนที่คุมตัวนายอาทิตย์พี่ชายเจ้าอาวาสเนี่ยตอนนั้นน่ะตัวเจ้าอาวาสเองเนี่ยไม่อยู่ติดกิจนิมนต์ที่กรุงเทพนะคะก็
แล้วนายอาทิตย์บอกว่าตอนนี้เจ้าอาวาสก็ทราบเรื่องนี้แล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ตำรวจสอบปากคำเจ้าอาวาสเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
นี่คือยิงหมาระบายอารมณ์เนี่ยนะหมายังไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะ ค่ะ